ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปมันมีกระแสที่จังหวัดตราดนะครับ
เป็นกระแสในโลกออนไลน์ของที่นั่น
เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่บ้านส่งหนังสือถึงลูกบ้านนะครับ
บอกว่าถ้าไม่จ่ายมาบ้านละพัน
ประเรียนนะครับที่วัดนี้แหละฮะ ไม่ต้องเอาศพมาเผาที่วัดนี้นะนะครับมันมีทั้งส่วนจริงและส่วนไม่จริงผมจะเล่าให้ฟังครับ ผู้สื่อข่าวไปที่วัดสะพานหินหมู่ห้าตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดครับ ค่ะ
เมื่อไปถึงก็ไปเจอสาราการประเรียนหลังใหญ่เลยนะฮะ
แต่ว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จมีเพียงเสาปูนกับหลังคาบางส่วนแบบนี้แหละครับ
อยู่ในสภาพทรุดโทรมยังใช้การไม่ได้นะฮะ
นายสำรานรัตนวานอายุหกสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดกับวัดสะพานหินเล่าบอกว่า
เรื่องที่มีการเก็บเงินบ้านละ หนึ่งพัน บาทนั้นมีการเก็บจริง
แต่ไม่ได้เป็นการบังคับเรื่องทั้งหมดได้ประชุมหารือกันในหมู่บ้านแล้ว
เพื่อนำเงินมาร่วมสร้างสาราการประเรียนที่สร้างค้างไว้
ส่วนที่มีข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายหรือว่าออกหนังสือ
ว่าใครไม่ให้เงินไม่ต้องเอาศพมาเผาวัดนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่จริงครับอันนี้ฮะ คือประชุมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วชาวบ้านก็พร้อมใจเขาให้บ้านละพัน บ้านละพันอะไรเงี้ย แล้วสำหรับบ้านที่ไหนที่ไม่มี ไม่บังคับ
ผู้ใหญ่บุญโน้ตผู้มณีนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ซึ่งเป็นคนที่ออกหนังสือเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
บอกว่ามีการหารือกันแล้วนะในการประชุมหมู่บ้านก่อนหน้านี้
ว่าจะทำสาราการประเรียนของวัดสมัยนะฮะ
เนื่องจากของเดิมสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
จนถึงตอนนี้ผ่านไปสิบกว่าปีแล้วนะครับ

ผู้รับเหมาคนก่อนทำโครงหลังคาไม่ได้มาตรฐาน
ชาวบ้านจึงเสนอให้มีการร่วมบริจาคจากคนในหมู่บ้านนั่นแหละครับ

หากใครพร้อมก็จ่ายไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร
เขายืนยันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเสนอ
และยินยอมไม่ได้บังคับครับ

ผมก็บอกเนาะว่า
หนังสือที่แจ้งไปเนี่ยออกวันที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็จะเก็บเงินวันนี้ตอนช่วง แปดโมงครึ่ง
แต่พอมันรู้ข่าวแบบนี้ผมก็เลย ยุติก่อน
แล้วจะต้องมาคุยชาวบ้านใหม่ว่า

เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับชาวบ้าน

ผมคงไม่ไม่มีปัญญา

มันคงเป็นไปไม่ได้มันต้องใช้ชาวบ้านช่วย

ทีแรกว่าจะเก็บเงินเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม
เพราะต้องเอาเงินหกหมื่นบาทไปจ่ายค่าช่าง
สำหรับการรื้อหลังคาสาราการประเรียนนะครับ
หลังเดิมออกก่อนจึงจะทำสาราใหม่ขึ้นมาได้
แต่ตอนนี้สงสัยต้องเลื่อนนะครับ

ไม่ให้เกิดข้อคอรหาครับ